สวัสดีค่ะ ในขณะที่เราติดตามข่าวสารผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ ผ่านทางโลกของโซเชียลมีเดีย มีคุณลุงท่านหนึ่งค่ะ เขาขาดแคลนสาธารณูปโภค เพิ่งทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระบาพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช กลายเป็นภาพสุดสะเทือนใจที่ชาวเน็ตพากันแชร์ต่อค่ะ
ภาพนี้นะคะถูกโพสต์ผ่านผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเป็นภาพคุณลุงสวมเสื้อสีเทากางเกงสีเทาไม่สวมรองเท้าค่ะกำลังร่ำไห้หลังจากเพิ่งทราบข่าวเสด็จสวรรคต โดยคุณลุงได้ก้มกราบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่นำออกไปแล้ว
ระบุในข้อความว่า มีคนนึงขับรถเจอลุงผู้ชาย เขาถามว่า หนูในหลวงเสด็จสวรรคตแล้วหรือ จึงตอบไปว่าใช่ค่ะ แล้วคุณลุงก็นอนลงไปกับพื้นถนน ทุบถนน ร้องไห้ใหญ่เลย ลุงเขารู้ช้า เพราะเขาไม่มีโทรทัศน์หรืออินเทอร์เน็ตแบบพวกเรา
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะติดต่อไปยังนางสาวมันทิกาเมืองวงผู้ที่เจอคุณลุงในภาพดังกล่าว
และเมื่อทราบว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จสวรรคต คุณลุงคนนี้ก็ร้องไห้ลงไปนอนกับพื้น
หลังจากนั้นก็เดินไปกราบพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่นำออกไปแล้วค่ะ